เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาแสดงความยินดีกับนักแสดงและดีเจสาว
คุณตุ๊กตาอินทิรานะคะอายุอนามของเธอเนี่ยสามสิบแปดปีแล้ว
แต่ในวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาค่ะเธอเพิ่งจะให้กำเนิดทายาทคนแรกนะคะ
หลังจากที่จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
วงการบันเทิงต้องขอต้อนรับคุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ
เพราะเมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
ดาราและดีเจสาวคนสวยตุ๊กตาอินทิราวัยสามสิบแปดปี
กำเนิดทายาทคนแรกน้องพอลลี่เด็กหญิงพรลิตามงคลเจริญศรี
ด้วยน้ำหนักตัว สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม แข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูก
น่ารักหน้าตาน่ารักมากเลยอะ
และได้ส่งภาพความน่ารักของลูกสาวมาให้พี่สื่อมวลชนได้ยนต์โฉมกันไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
ทั้งนี้คุณตุ๊กตาได้ควงแขนแฟนหนุ่มทายาทธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
สละโสดไปเมื่อปลายปีก่อนหลังจากที่คบหาดูใจกันมายาวนานถึงเจ็ดปี
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของสาวตุ๊กตานะคะ
ที่มีโซ่ทองคล้องใจเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์แบบนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงไปแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าเธอต้องดูแลร่างกายดีพอสมควรอายุเนี่ยสามสิบแปดปีนี่ถือว่าเป็นทายาทคนแรกของเธอด้วย
ต้องแสดงความยินดีกับคุณแม่ตุ๊กตาด้วยนะคือพี่ตุ๊กตาอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก
แล้วก็ฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดงของเธอไม่ธรรมดาเลย
เด็กรุ่นก่อนอาจจะไม่ค่อยได้รุ่นใหม่รุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นแต่ว่ารุ่นเราเนี่ยได้เห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงของเธอมาแล้วใช่แล้ว
ยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงด้วยนะคะ